กับเรื่องความสวยความงามที่ไม่เคยพร่องไม่เคยเปลี่ยนไปคุณผู้ชม
อย่างที่เขาบอกกันเนาะทำบุญสวยชาติหน้า
แต่ถ้าทำศัยกรรมขึ้นมาก็สวยชาตินี้ล่ะค่ะ

รวมไปถึงนักแสดงสาวรุ่นใหญ่สุดแซ่บพี่ต้อมนหทัยค่ะ
ขอเดินเข้าออกสถานเสริมความงามเป็นว่าเล่นเลย
ล่าสุดขอไปแก้ปัญหาหนักอกหนักใจหน่อย
เขียงผ่าตัดแก้ไขหน้าอกใหม่ค่ะ
คือพี่ต้อมบอกว่าของเดิมที่ทำมาเนี่ย

มันเป็นซิลิโคนที่แบบว่าเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะคะ

หน้าอกแข็งมากพี่ต้อมแอบบ่นให้ฟัง

ตอนนี้บอกเลยว่ายังกันได้ชีวิตใหม่ในวัยห้าสิบสองค่ะ
สวยมาก เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ โอ้ย ค่ะ คนบอกว่าเอ๊ะพี่ต้อมมาทำทำไมคือของเดิมก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ดีถ้าดีคือเราเราคงไม่ต้องแก้ไขเพราะว่าใครมาชนพี่ต้อมเนี่ย คนนั้นจะกระเด็นออกไปไม่ต่ำกว่าเมตรนะความแข็งมาระดับ เป็นวันเกิดปีนี้ของเราได้ได้เหมือนได้ชีวิตใหม่อะเพราะมันมันทำแล้วมันก็สบายตัวขึ้นตอนนี้ก็ประกาศรับสมัครคนนวดดีไหม ใครนวดเก่งนะคะ inbox เข้า
ตายแล้วรับสมัครคนนวดคุณแม่ขาแวะหาหมอนวดได้เลย
นี่เขาสาวโสดเขาก็บอกกันแบบนี้แล้วเนาะหรือยังไง
สวยเสียขนาดนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมเนาะ
ฉันยังจินตนาการไม่ออกเลยป่านั้นจะยุ่ยไปถึงไหนแล้วเนอะ
ตายแล้วดูแลตัวเองก็ไม่ยุ่ยแน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่